เรื่องราวของกีฬาเทนนิสที่มีการเลือกตั้งกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
และสุดท้ายครับผลการเลือกตั้งเกิดการพลิกล็อก
เมื่อนายสมบัติเอื้อมงคลนะครับสามารถเอาชนะนายสุวัสดิลิปตาพันลบไปได้
ด้วยคะแนนสามสิบห้าต่อสิบเก้าเสียง
ทำให้มีการแถลงข่าวในงานวันนั้นเลยนะครับว่าจะให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมคะ
เพราะว่าสืบสวนแล้วก็มองเห็นข้อมูลว่ามีการล็อบบี้เสี่ยงนะครับ
แต่ว่าเรื่องของเรื่องนะครับต้องให้การกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นผู้ชี้ขาดนะครับ
ซึ่งผู้สังเกตการณ์ในวันนั้นก็บอกว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องแต่ว่าต้อง
ไปดูนะครับว่ามติในที่ประชุมวันนั้นนั้นจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ต้องมีการยื่นนะครับ
ร้องคำขอกับการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อให้เรื่องนี้กลายเป็นโมคะ

ไปโดยได้ธานีแสนยาอุโคตรครับประธานคณะกรรมการจัดการประชุมสามัญสมาคมกีฬาเทนนิส
ลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยฝ่ายทะเบียน

นายสมบัติเอื้อมมงคลได้รับเลือก
ด้วยคะแนนเสียงเหนือนายสุวัสดิลิปตะพันลบ
ด้วยคะแนน สามสิบห้าต่อ สิบเก้า เสียง
ก็มีการมอบเอกสารให้กับตัวแทนทั้งสองฝ่าย
ทั้งฝั่งคณะกรรมการ รักษาการแล้วก็
ผู้ได้รับการเลือกตั้งท่ามกลางสื่อมวลชน

สมบัติเอื้อมงคลที่ได้รับการเลือกตั้ง

คาดคิดมาก่อนว่าจะได้รับเลือกในครั้งนี้
ส่วนตัวพร้อมที่จะร่วมงานกับทุกฝ่าย
ส่วนกรณีที่พลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร

เปิดเผยว่าเห็นความไม่ชอบมาภากล

กระบวนการทุกอย่างนั้นทำอย่างถูกต้อง
แต่ก็ต้องดูนะครับว่าถ้าเกิดมีการฟ้องร้อง
ก็อยากให้เป็นไปตามกระบวนการครับ

ได้แถลงข่าวประกาศการเลือกตั้งเป็นโมคะ
โดยตั้งข้อสังเกตว่าการเลือกตั้ง
ฝ่าฝืนพระราชบัญญัติเลือกตั้งมาตราห้าสิบ
ไม่ใช่ผู้มีอำนาจตัดสินใจ
ทั้งที่เป็นสิทธิ์ที่สามารถจะตรวจสอบได้
และสามการลงคะแนนที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
พร้อมกับเตรียมที่จะชี้แจงรายละเอียดกับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็คือ
นายสกลวรรณพงศ์ในช่วงบ่ายวันนี้ครับ